คุณผู้ชมครับเราพาไปไหว้พระขอพรกันบ้าง
หลายคนเคยไปเทพทันใจที่พม่า

ก็ให้เทพท่านเอานิ้วจิ้มที่หน้าผากของเรา
แต่คราวนี้ไม่ต้องไปไกลถึงพม่า
ไปที่วัดศรีดอนมูลที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับ
เพราะว่ามีเทพทันใจเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันคือท่านจะจิ้มหน้าผากให้เรานะครับ
ส่วนคนที่ถูกจิ้มหน้าผากแล้วก็จะได้รับพรแบบทันใจ
ค่ะ เออนะฮะพระครูสิริสินสังวรหรือว่าครูบาน้อย
ได้จำลองเทพทันใจมาตั้งไว้ภายในวัดนานกว่าสิบปีแล้วนะครับ
เพื่อให้ชาวไทยได้มาขอพรให้นิ้วของเทพทันใจ
หรือว่านัทโบโบยีแตะที่หน้าผากเพื่อขอโชคลาภ
ต่อมาครูบาน้อยได้ทำพิธีสวดมนต์แล้วก็ฝังตะกรุดมหาโชคมหาลาบ
พร้อมสวดคาถากาสะท้อนมหาโชคลาภนะครับที่ปลายนิ้วชี้ขวาของนัทโบโบยี
แล้วก็ปิดทองที่ปลายนิ้วชี้ขวาตรงนี้จนเหลืองอลาม
ชาวบ้านจึงเรียกว่าเทพนิ้วทอง
พระครูท่านทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วคืออันเชิญมาตั้งไว้ตรงนี้
แล้วก็ทำพิธีในการที่จะฝังตะกุดมหาโชคมหาลาบเรียบร้อยแล้ว
ปิดทองเรียบร้อยแล้วนี่แหละก็จะเป็นคิวของชาวบ้านแล้ว
ที่ชาวบ้านจะเอาหน้าผากไปแตะไว้ที่นิ้ว
บางคนก็จะ ม้วนแบงค์นะม้วนธนบัตร
เสียบไว้ที่มือของเทพทันใจหรือว่านัทโบโบยีนั้น

ใช่ อันนี้เหมือนกับที่พม่าเลย นะฮะ ใช่
เอาธนบัตรเสียบไว้แล้วก็เอาส่วนหนึ่งกลับมา
ใช่นะไม่ได้ฉีกแบงค์กลับมาคือเสียบไว้สองใบก็ได้
แล้วเอาใบหนึ่งกลับมาใบหนึ่งก็เหมือนว่าทำบุญถวายท่านไปนะฮะ
ขณะที่ผู้ศรัทธาที่ต้องการโชคลาภก็อย่างที่บอกไป
เมื่อนำธนบัตรกลับบ้านไปแล้วพกใส่กระเป๋าเงิน
ถือว่าเป็นเงินขวัญถุงเป็นเงินโชคลาภต่อไปนะครับ
บางคนก็นี่แหละฮะเอาเลขจากธนบัตรไปซื้อลอตเตอรี่ต่อ

ไปต่อกันที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระอาราม

มีการจัดงานนามัศกาลองค์พระธาตุเชิงชุม
แล้วก็หลวงพ่อพระองค์แสนปีที่หกสิบแปดแล้ว

มีขบวนแห่จากชุมชนต่างรอบองค์พระธาตุ
แล้วก็มีนางรำแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเผ่าภูไทย
จำนวน ห้าพัน คนมาร่วมกันฟ้อนบวงสวงอย่างสวยงามตระการตานะครับ
ถวายเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระธาตุเชิงชุม

ซึ่งเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ

สถานที่ชุมนุมของรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์
เป็นเจดีก่ออิดทรงสี่เหลี่ยมสูง ยี่สิบสี่ เมตร
ฉัดทำด้วยทองคำบริสุทธิ์หนักสองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ
ส่วนใครที่ต้องการไปนามัศกาลพระธาตุเชิงชุม
แล้วก็ไปนามัศกาลหลวงพ่อพระองค์แสน
แล้วก็ไปร่วมงานเนี่ยงานจะจัดขึ้นถึงวันที่ เก้า มกราคมนี้นะครับ
ปิดท้ายกันที่เรื่องน่ายินดีกันบ้างนะครับ
ปฏิบัติการช่วยทำคลอดฉุกเฉิน
โดยดาบตำรวจเจริญจันทรักษ์พบหมู่จราจรโรงพักเมืองอุดรธานี
เข้าช่วยเหลือนางยุภาวดีสมเมืองอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่ห้องนอนชั้นล่าง
หลายคนพอรู้ข่าวเด็กคลอดกระทันหันหรือว่าคลอดในรถ
หรือว่าไปดูเลขทะเบียนรถหรือไปดูเลขที่บ้านนะฮะ
บ้านเล็กที่นี้คือบ้านเล็กที่ เจ็ดสิบ นะครับ หมู่ หก ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอาการน้ำเดิน หัวเด็กเนี่ยโผล่ออกมาแล้วนะ ทาง ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยทำคลอดนำทารกเพศหญิงออกมาอย่างปลอดภัย
เวลาเก้านาฬิกาสิบห้านาทีส่งต่อให้ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม
นำตัวส่งโรงพยาบาลปลอดภัยทั้งแม่และลูกแล้วครับ
ทารกน้อยเป็นลูกคนที่สี่ของนางยุภาวดีแล้วล่ะ
งานนี้ชาวบ้านที่มามุงดูด้วยความยินดีก็ต่างนำเลขที่บ้านเห็นไหม บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาคลอดไปเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ

ยังไม่หมดคุณผู้ชมมีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น
เขาก็โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊คคือเจอมะละกอที่มันรูปร่างหน้าตาแปลก
คือพอผ่าลงไปตรงกลางเนี่ยจะมีลูกเล็กสีขาวอยู่ข้างในอีกลูกหนึ่ง
นี่ค่ะหลายคนที่มีความเชื่อบอกว่านี่คือคดมะละกอ

มันก็แค่ความผิดปกติของเนื้อเยื่อรังไข่ของมะละกอ

เหมือนมะละกอเล็กซ้อนอยู่ในมะละกอใหญ่
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่เม็ดมะละกอดำแบบนี้ค่ะ
ใครเคยเจอลักษณะแบบนี้ส่งไลน์มาคุยกันก็ได้นะ

บอกว่าเป็นมะละกอรูปทรงประหลาดอยู่ภายในผลมะละกอลูกใหญ่
แล้วก็มีเมล็ดสีดำอยู่โดยรอบแล้วก็บอกว่า
อันนี้คืออะไรใครรู้บอกหน่อย
ขณะเดียวกันนะคะชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความคิดเห็น
แล้วก็บอกว่ามันคือคดมะละกอ
คดที่เกิดจากพืชเนี่ยส่วนมากนะคะ
จะมาทางเมตตามหานิยม
บ้างก็บอกว่าเนี่ยเป็นของดีนะเก็บไว้เถอะมันหายาก
ถ้ามันแข็งแล้วมันจะกลายเป็นคด
ถือว่าเป็นของหายากมาก
เพื่อไขข้อกระจ่างนะคะที่บอกว่าคดมะละกอมันเป็นยังไง
ทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับนายพัฒนันวงศรีวงเพชรศรี
อายุ ห้าสิบหก ปีซึ่งเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องรางประเภทคดต่างด้วย
ครูพัฒนันบอกว่าคดเนี่ยถือเป็นธาตุกายสิทธิ์
พบทั้งในพืชและสัตว์ที่มีเทพสิงสถิตอยู่
เมื่อเกิดคดนะคะเวลานานเข้านานเข้ามันก็จะกลายเป็นหิน
ถ้าหากว่ามนุษย์คนใดได้เป็นเจ้าของได้ครอบครอง
มันจะสามารถคุ้มครองป้องกันอันตรายได้ครอบจักรวาลเลย

ส่วนการซื้อขายเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักพันไป
จนถึงหลักล้านเลยล่ะค่ะ
และไม่ว่าคดชนิดไหนก็แล้วแต่ส่วนมากพุทธคุณเขาจะครอบจักรวาล
แต่ยกตัวอย่างเช่นคดมะละกออนุภาพครอบจักรวาล
แต่เขาจะมีตัวเด่นในเรื่องทางด้านโภคทรัพย์โชคลาภค้าขาย
เรื่องคงกระพันมหาอุดป้องกันอาถรรพ์คุณไสยเขาจะตามมานะครับ
คือแล้วแล้วแต่ชนิดแต่ทุกชิ้นถ้าเป็นคดแท้
จะมีอานุภาพครอบจักรวาลทั้งนั้นแหละครับ
คดหินอย่างนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็อายุเป็นหลักเป็นพันปีหรือเป็นล้านปี
เพราะว่าเขาจะต้องจมดินหรือไปอยู่ตามต้นไม้
อะไรต่างเนี่ยนานมากกว่าคนจะไปพบเจอ
แต่คนที่จะเข้าไปหาของพวกนี้ได้
เขาจะต้องมีวิชาเฉพาะที่หาธาตุกายสิทธิ์พวกนี้โดยตรง
การที่เราจะเช็คว่าเป็นคดแท้หรือเปล่า
เราจะต้องหาครูบาอาจารย์นะครับเช็คไม่ใช่ดูแต่ตาอย่างเดียว
การเล่นหาธาตุกายสิทธิ์ประเภทนี้
ราคาก็ขึ้นอยู่กับความหายากง่าย
หรืออนุภาพของเขาแต่ละชิ้นแรงมากน้อยแค่ไหน
ราคาก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านเลยครับ
ถ้าทางเมตตามหานิยมคือคดจะมีเยอะมาก
คือลักษณะของอะไรที่เหมือนกลายเป็นหิน

มดแดงเขาบอกเป็นหินต่างที่มดเอาไปไว้ในรัง
แต่ทีนี้พอเราไปเจอเราก็เก็บมาเป็นคดได้
คดลูกว่าคดน้ำเต้า
หรือว่าคดที่เกิดจากสัตว์คดดักแด้คดหอยอะไรนะฮะ
เขาบอกว่าถ้านำคดเหล่านี้มาแช่มาอาบมาดื่มมากิน

มันจะเป็นอะไรที่ถ้าพกติดตัวก็ป้องกันพูดผีปีศาจ

อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชม
อีกฝากฝั่งหนึ่งคือด้านวิทยาศาสตร์ก็มีคำตอบเรื่องนี้เหมือนกัน
โดยรองศาสตราจารย์ดรประสาทเกื้อมณี
อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างและกายวิภาคพืช
จากภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บอกค่ะว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้บ่อยไม่ได้น่าตกใจอะไรเลย

นะมันก็อยู่ในเซลล์ค่ะ
เกิดจากความผิดปกติของการผสมพันธุ์จนทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยเกิดซ้อนขึ้นมา
ซึ่งอาจจะมีผลเดียวอย่างที่เราเห็นหรือมากกว่านั้นก็ได้
และท่านบอกว่าส่วนใหญ่นะจะเจอในมะละกอชมพู่แล้วก็ส้ม

ซึ่งมันก็จะเป็นลูกเล็กแต่อาจจะไม่ได้ชัดมากแต่เราจะเห็นลักษณะแบบนั้นอยู่

ค่ะดิฉันกินแต่ผลชมพู่อย่างเดียวนะคะ
ก็จะแห้งเหี่ยวไปตามธรรมชาติแล้วนะคะ
ทั้งนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
เป็นเรื่องที่พบได้น้อยในพืชเท่านั้นเอง
หลายคนก็เลยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องความแปลกความน่าเหลือเชื่อ
หรือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์หายาก
แบ่งเซลล์การฟักออกจากไข่การงอกของเมล็ดอะไรอย่างนี้นะฮะ

อันนี้คือตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ

เป็นข่าวแบบรวมมิตรงูเข้าบ้านเลย
มีมาหมดเลยงูเหลือมงูจงอางงูเห่า
เจ้าของบ้านเจอตกใจแน่นอน อ่าฮะ
แต่ก็ยังไม่วายนำเลขที่บ้านเนี่ยไปเสี่ยงโชคกันนะคะ

หมู่บ้านสายลมอำเภอปักเกร็ดที่นนทบุรีนี่เอง
ฉายหรือปูโลกเบี้ยวนี่ไงคุณปูโลกเบี้ยว

ใช่เป็นอดีตนักแสดงที่ผ่านตัวมาเป็นหมอดูอย่างที่เรารู้กันน่ะนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงก็ไปพบงูเหลือมเนี่ยยาวถึงสามเมตร
นอนขดอยู่บนคือใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะก็สามารถจับตัวได้นะคะ
แล้วก็นำไปปล่อยคืนธรรมชาติ ซึ่งคุณปูเจ้าของบ้านก็บอกว่าตอนแรก
คิดจะจับเองอะ แต่กลัวจะไม่ปลอดภัยเลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับไปดีกว่านะคะ ครับ
ก็ดีกว่าแหละถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเจองู
ก็อย่าไปจับเองเลยนะให้คนที่เขาเชี่ยวชาญดีกว่านะคะ
พาลงใต้บ้างค่ะไปที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
อันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางขันต้องเอาอุปกรณ์จับงูไปครบเลยนะ
บ้านนี้เป็นบ้านไม่มีเลขที่ของนายโอภาษจิตบุรุษ
อายุหกสิบสามปีไม่มีเลขที่แต่อยู่หมู่สิบห้าตำบลบางขัน
หลังจากพบงูเป็นงูจงอางนี่ดูตัวใหญ่มาก
จงอางนะคุณ ซุกตัวอยู่ข้างโอ่งน้ำข้างบ้านค่ะ เจ้าหน้าที่โอ้โหดู ดิยาวกี่เมตรอะมีพิษ แรงที่สุดเลยนะคะ ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจับมาได้จริงๆค่ะวัดได้ห้าเมตร โอ้ โฮงู จงอางน่ากลัวนะค่ะ ห้าเมตรอะคุณ
หนัก ยี่สิบ กิโลกรัมโอ้โหคุณบุ๊กนี่แม่นนะ
เปล่านี่ผมอ่านพาดหัวข่าวหน้าจอ
นี่เขาบอกว่าช่วงเช้าของวันปีใหม่คือหนึ่งมกราคมเนี่ยกู้ภัยก็มาจับ
จงอางตัวเมียไปแล้วยาว สี่จุดห้า เมตรหนัก สิบห้า กิโล
ที่บ้านเลขที่สิบสองอยู่ห่างกันประมาณร้อยเมตรเองเขาเลย เชื่อว่า ครับ
สงสัยเป็นงูผัวเมียออกจากป่ามาหาอาหารกัน
นะคะแล้วก็เลยนำไปปล่อยปลาในจุดเดียวกันเลยทั้งสองตัวนี้นะคะ
โหตัวแรก สี่จุดห้า ตัวนี้ ห้า เมตรนะ
แต่อย่าไปทำอันตรายมันเชียวนะน่ากลัวมากงูต่อไป

เห่า อันนี้บุกเข้าร้านขายของชำเลขที่ ร้อยเก้าสิบเอ็ดทับห้าหมู่หนึ่งตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาที่ชลบุรี
นางสาวประคองพุ่มบุตรอายุหกสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านบอกว่า
เธอกำลังจะออกไปซื้อของมาเข้าร้านเนี่ยแหละ ครับ
เจองูกำลังขดรัดคางคกอยู่ข้างตะกร้า ไปเลื่อนตะกร้าออกงูมันตกใจค่ะ
ก็เลื้อยไปหลบอยู่หลังตู้เหล็กก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชามาช่วยจับหน่อยนะคะ
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็สามารถคล้องคองูเห่ายาวประมาณ
หนึ่งเมตรออกมาได้ และก็เลยนำใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยป่าต่อไปนะคะ
อันนี้หนึ่งเมตรไม่ใหญ่มาก ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายงูเห่า
แต่เหตุนี้เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถเลขที่ สองสามแปด หมู่ หก ตำบลโพหมักแข้งที่อำเภอบึงโขงหลงบึงกาฬ

เลื้อยเข้าไปหลบอยู่ในห้องเครื่องรถกระบะเนี่ย

ทะเบียนบใบไม้กไก่สามเก้าหนึ่งสองบึงกาฬนะคะ
พอดีรถคันนี้มันจอดเอาไว้เปิดกระโปรงซ่อมอยู่
ทางเจ้าของอู่ก็เลยรีบแจ้งตำรวจโรงพักบึงโขงหลงมาช่วยจับหน่อย
ซึ่งมันก็พยายามเลื้อยหนีเห็นไหมเนี่ยคือมันมีรูมีซอกตรงไหนมันก็

แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเครื่องรถต่อ
เจ้าหน้าที่เขาเลยต้องพยายามใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถจับงูเห่าเนี่ยยาว หนึ่งจุดสาม เมตรตัวนี้ออกมาได้นี่ไง
แล้วก็นำไปใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยคืนธรรมชาติต่อไปเช่นเดียวกันนะคะ